ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บสอง อันนี้เขาปลอมข่าว
ก็ข่าวที่บอกว่าพัทยามีคนเสียชีวิตแล้วหนึ่ง
คนนะตอนแรกๆเลย
ก็ตั้งแต่วันต้นๆเลยอะ

แล้วก็ทีมทางตำรวจที่มาช่วยกันทำนะฮะ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะ
พี่น้องประชาชนส่งข้อมูลมาเป็นจำนวนมาก

แล้วก็ดูที่เข้าผิดตามพรบมีตัวตนจริงนะครับ
แล้วก็หลายๆครั้งปัญหาที่เรา ประสบกับปัญหาในการตรวจข่าวปลอม

เขาไม่ได้มีอะไรเจตนานะครับ

เดี๋ยวข้อมูลที่น้องสื่อสารมันเป็นข้อมูลที่ไม่ตรง

ของน้องเขาเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มากนะครับ

เพราะเขาเห็นคนแชร์เยอะเขาตกใจนะฮะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าไอ้

เขามีเจตนามากน้อย

ทำงานแล้วครับแต่เขาให้ความร่วมมืออย่างดีมากนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่

แล้วเขาก็ยังพูดในทางที่ดีด้วยซ้ำว่า
เขาก็มองว่าเป็นอุทาหรณ์ที่

ผมถือว่าเป็นเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ

บางทีมันอาจจะดูไม่ได้กระทบอะไรกับใครมาก

มันละเอียดอ่อนแล้วมันกระทบกับคนอื่นนะครับ

ทำตามขั้นตอนให้เรียบร้อยนะครับก็